ตอนนี้พร้อมจะฟังเรื่องหลอนๆกันแล้วหรือยังคะ
รอฟังเรื่องกระเป๋าเดินทางลากตัวเองนะคะ
ไปดูกันเลยที่โรงพักบางขุนนลค่ะ
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยนะขนหัวตั้งไปตามตามกันเลยค่ะ
เพราะไปเจอกระเป๋าผีสิงช่วงกลางดึก

คือมันต้องเล่าให้แบบว่าได้อารมณ์นิดนึง
ที่สอนอบางขุนนท์ค่ะมีกระแสข่าวลือ
บอกว่ามันมีกระเป๋าเดินทางผีสิงใบหนึ่ง
กระเป๋าใบนี้คือของกลางในคดีฆ่าหันศพค่ะ
ถูกเก็บไว้ที่ชั้นสี่ของโรงพัก
หลอกล้อนตำรวจที่เข้าเวรช่วงกลางดึกกันทุกคน

ได้ยินเสียงกระเป๋าลากไปลากมาได้เอง
จนตำรวจนี่ไม่กล้าขึ้นไปชั้นสี่เลยสักคนเดียว
มีปืนก็สู้ไม่ได้นะคะ
ตำรวจในโรงพักพูดถึงเรื่องนี้นะ
บอกว่ากลางดึกจะได้ยินเสียงโหยหวนของผู้หญิง
แล้วก็ดินเสียงลากกระเป๋าดังทั้งคืนค่ะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าหลอนจนถึงขั้น
ต้องจัดทำบุญที่โรงพักมาแล้วด้วย
ทีนี้พอไปตรวจสอบว่ากระเป๋าใบนี้มันมาจากไหน

อย่างที่บอกไปมันเป็นของกลางในคดีฆ่าหันศพ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ผู้ต้องหาคือนางสาวพรสุรีดีแผ่ววัยสามสิบหกปี
เกิดอาการคุ้มคลั่งอ้างตัวเป็นร่างทรงของเทพอานนท์
แล้วก็ฆ่าสามีตัวเองนายประสิทธิ์ศรีสมบุญญานนท์
วัยสี่สิบเจ็ดปีที่ป่วยเป็นอำมพลึก
ฆ่าเขาตายเชื่อดตัดคอแยกข้อมือแยกข้อเท้า
แล้วยัดใส่กระเป๋าเดินทางใบนี้เอาไปทิ้งในคลอง
ตำรวจเข้าไปในห้องเพื่อจับตัว
ก็พบนางสาวพรสุรีนั่งพนมมืออยู่ในห้อง
พบอุปกรณ์เสพยาหนึ่งชุดเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพว่า
เป็นคนฆ่าเองเพราะเป็นร่างทรงจุติมาปราบพวกมาร
มีเรื่องเฮียนมาถึงหูไทยรัฐทีวีแบบนี้
ทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะ พิสูจน์กันหน่อยสิ
ต้องพิสูจน์กันติดต่อไปที่พันธ์ตำรวจโทพรชัยศรีมุน
ซึ่งปัจจุบันเป็นสารวัตรสอบสวนอยู่สนบางรักแล้วนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทพรชัยเนี่ยเคยเป็นสารวัตรเวรเจ้าของคดีฆ่าหันศพนี้แหละ
บอกว่าหลังจับคนร้ายได้ตำรวจก็อายัดกระเป๋าใบนี้เป็นของกลาง
แต่พื้นที่โรงพักมันคับแคบอะค่ะก็ต้องนำกระเป๋าที่มันเลอะคราบเลือดเนี่ย
ใส่ไว้ในห้องขังโรงพัก ซึ่งระหว่างที่ทำสำนวนก็ไม่ได้พบว่ามีผี
สิ่งผิดปกติใดเลย จนกระทั่งคดีถึงที่สุด
ผู้ต้องหาต้องโทษติดคุกประมาณสามปีซึ่งตอนนี้น่าจะพ้นโทษออกมาแล้ว
ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม กระเป๋าเดินทางของกลางใบนี้มันยังไม่ถูกทำลายอีก
เพราะมันก็เลยมานานแล้วนะ อันที่จริงโรงพักก็ต้องยื่นเรื่องไปยังผู้กำกับ
เพื่อชำแหละของกลางทิ้งค่ะแต่ก็ยอมรับเหมือนกันนะว่าได้ยินมาเหมือนกัน
ว่าตำรวจในโรงพักพูดกันว่าในกระเป๋ามีวิญญาณมีเสียงโหยหวนแต่ข่าวที่ออกมา
มันเป็นเสียงโหยหวนของผู้หญิง ซึ่งทางด้านของพันตำรวจโทพรชัยก็บอก
ก็งงเหมือนกันนะในเมื่อศพที่ถูกยัดเข้าไปเนี่ยเป็นศพของสามีซึ่งเป็นผู้ชาย
แต่โรงพักตำรวจในโรงพักที่เข้าเวรได้ยินกันเกือบทุกคนเลย
ใครเข้าเวรก็ได้ยิน ผู้หญิงโหยหวน แล้วก็เจออะไรแปลกๆที่มองไม่เห็น เป็นเสียงของ
โดยเฉพาะเสียงลากกระเป๋าที่ดังทั้งคืน ส่วนตัวในวันที่ทำคดีจนถึงวันนี้
พันตรวจโทพรชัยบอกว่า ก็ยังไม่เคยเจอได้ยินหรือได้เห็นสิ่งผิดปกติ
คือเขามีคนเล่าว่าได้ยินเสียงแบบนั้นแบบนี้แต่ส่วนตัวตำรวจยังไม่เคยเห็นแบบจะจะ เล่ากันมา
ตำรวจนายนี้นะแต่ว่าตำรวจที่เข้าเวรที่สอนอบางขุนนทเขาบอกว่า

เอาติดคลิปเอาติดกล้องสิครับติดกล้องตรงห้องนั้นสิผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
เอาคลิปมาให้ดูหน่อยค่ะคุณตำรวจว่ามันลากตัวเองคือเขาบอกว่าได้ยินเสียงกระเป๋าลาก
แล้วก็ได้เสียงโหยหวน แต่ว่าไม่มีใครกล้าขึ้นไปดูว่า มันลากเองหรือเปล่า

แหมน้องมิ้นนี่เขาก็เล่าแบบว่าคุณผู้ชมว่าทำไมน้องมิ้นทำเสียงหลอนด้วย

เออ ก็เป็นเรื่องราวที่แล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ